ไปที่ชนบุรีหน่อยคุณผู้ชมคุณป้าหน่อยป้าหน่อยแกดูแลบ้านหลังหนึ่งอยู่
แล้วก็จะไปให้อาหารเป็ดไก่อะไรที่เลี้ยงไว้ทีนี้ก็เข้าไปในร้าว
อ้าวทำไมเจอน้องคนนี้อยู่แล้วเลือดท่วมหน้าแบบนี้
อะไรคะเนี่ยไม่รู้ใครมาอยู่ในเนี้ย ไหมคะรู้จักน้องคนนี้

ตกกำแพงมา
ที่เจ็บที่ที่เลือดออกนี่คือตกลงมาใช่ไหม

ทำไมหนูไม่เรียกคนอื่นล่ะลูก โอ้โห

แล้วน้องเขานั่งอยู่แบบนี้สามชั่วโมงก่อนจะมีคนมาเจอ เฮ้ยทำไมอะทำไมถึงไม่
ไม่บอกใครไม่ขอความช่วยเหลือใคร
อย่างที่บอกตอนแรกป้าหน่อยป้าหน่อยจะเข้าไปให้อาหารเป็ดให้อาหารไก่แบบนี้
แต่พอเรียกคนอื่นมาสอบถามดู
กลายเป็นว่าน้องเขาตกลงมาคุณผู้ชมตกจากหน้าต่าง
ไม่ละสามชั่วโมงดอมถ้าเกิดป้าหน่อยไม่มาให้อาหารเป็ดอาหารไก่ทำไงอะ
ก็ไม่มีใครได้ยินเลยไม่มีใครรู้เลย

เป็นเล้าเป็ดเล้าไก่ของบ้านหลังหนึ่งในซอยมาบสองค่ายมวยสิบสามครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
รอบบ้านเนี่ยเขาทำเป็นกรงเหล็กล้อมไว้นะป้องกันไม่ให้เป็ดไก่มันออกจากเล้า
แล้วน้องผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบสองก็นั่งก้มหน้าเลือดโอ้โหเต็มหน้าออกจมูกด้วย
ส่วนป้าหน่อยก็เล่าให้ฟังโอ๊ยตอนนั้นป้ามาให้อาหารให้อาหารเป็ดให้อาหารไก่ตอนห้าโมงเย็น
มาเจอน้องเขานั่งก้มหน้าเลือดท่วมเลยป้าตกใจดิเข้าไปถามน้องก็
น้องหนูหนูเข้ามาได้ยังไง
น้องคนนั้นบอกว่าทะเลาะกับพ่อมาโดนพ่อตีก็เลยวิ่งหนีเข้ามาซ่อนในบ้านหลังนี้
แล้วแม่หนูล่ะแม่หนูไปไหนแม่หนูไปทำงานที่เกาหลี
ทีนี้ป้าหน่อยก็เลยเรียกชาวบ้านกับแจ้งตำรวจสพนปลือแล้วก็กู้ภัย
มาช่วยกันดูหน่อยแล้วก็พาน้องเขาส่งโรงพยาบาลบางละมุงครับ
ไปถามตำรวจตำรวจก็ถามน้องคนเจ็บนี่แหละทราบว่าน้องเขาอยู่บ้านสองชั้น
ติดกับบ้านหลังเนี้ยที่มีเล้าเป็ดเล้าไก่เนี่ยแต่ว่าน้องเขาพลัดตกลงมาจากหน้าต่าง
ชั้นสองสูงสัก สามสี่ เมตร นี่คุณผู้ชมตรงนี้เลย
คาดว่าน้องเขาพยายามปีนออกจากบ้านทางหน้าต่าง
แต่พลาดครับตกไปกระแทกพื้นบ้านจนบาดเจ็บแล้วลุกเดินเองไม่ไหว
ก็ร้องนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดอยู่แบบนั้นเลย
น่าจะตกมาตั้งแต่บ่ายสองแล้วคุณผู้ชมกว่าป้าหน่อยจะมาเจอก็ห้าโมงเย็นเข้าไปแล้ว
ต้องรอสอบประคำผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งครับว่าเอพ่อแม่ กับน้องเนี่ย
มีการทะเลาะกันมีการตีกันจริงหรือเปล่า

คือตำรวจเนี่ยยังไม่ปักใจเชื่อในคำบอกเล่าของน้องเขา
ที่บอกว่าโดนพ่อทำร้าย
เนื่องจากว่าช่วงเกิดเหตุน้องเขาอยู่บ้านคนเดียวนะ
แล้วพ่อก็ไปทำงานด้วยครับคุณผู้ชม